มาดูที่เรื่องนี้กันต่อค่ะข่าวแบบนี้เราอ่านมาบ่อย
คนที่มาเช่าห้องจู่ย้ายออกไปแต่ว่าทิ้งสภาพห้องไว้
เละเหมือนเป็นกองขยะเลยค่ะแล้วเนี่ยเจ้าของห้องจริงจริง
เขาก็เจ็บปวดใจนะเพราะว่าไม่ใช่แค่ห้องเละอย่างเดียวคุณ
ค่าไฟค้างไว้ตั้งหลายเดือนไอ้เงินมัดจำห้องที่เคยมัดจำไว้ล่วงหน้านั้นเนี่ย
กลับมาคุยกันอย่าปล่อยแบบนี้ คือจะออกจากห้องไปก็
อย่างน้อยทำความสะอาดให้หน่อยไอ้หนี้สินก็มาผ่อนผันกันนะ
นี่ค่ะดิฉันเข้าไปอ่านในโพสต์เนี่ยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาก็โวยแหละว่าสามีเป็นชาวต่างชาติ
ภรรยาเป็นคนไทยมาเช่าห้อง
แล้วก็หอบข้าวหอบของหลบหนีแต่ว่าห้องเช่ามันเละมาก
สิ่งที่เขาโพสต์คือแม่เจ้าแบบนี้ยอมความไม่ได้
สภาพห้องฉันวอนกลับมาคุยกันก่อนนะคะ
ซึ่งเธอเนี่ยเป็นเจ้าของห้องห้องหนึ่งในคอนโดของตัวเมืองที่เชียงใหม่
แล้วก็ปล่อยให้ผู้เช่าได้เช่า
แต่ดูสิเหตุการณ์ที่เธอบอกว่าเธอมาเจอ
ผู้เช่าย้ายข้าวของออกไปโดยที่ไม่บอก
แล้วพอไปตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์นี่เสียหายหมดเลย

ตู้เย็นนะเปิดมานะมีแต่อาหารเน่าเหม็นสกปรกแบบสุดเลยค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่วังสิงคำแมนชั่นอยู่แถวย่านป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ

คือคุณอริยาชวนสิริกุลอายุสี่สิบปีค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังแหละเพราะว่าเธอเป็นเจ้าของห้อง

บอกว่าห้องนี้ปล่อยให้เช่ามาสองปีแล้ว
คนเช่ารายล่าสุดก็เป็นครูสอนภาษาชาวอเมริกัน
อันนี้คือฝั่งสามีนะพักอาศัยอยู่กับภรรยาชาวไทย

แล้วก็ถามว่าเอ๊ะเขามีพฤติกรรมอะไรที่มันแปลกไหมล่ะคะ

คุณอริยาก็บอกว่ามีสิ
เพราะว่าตอนที่เช่าอยู่เนี่ยนะจ่ายค่าห้องไม่เคยตรงเลย

จ่ายแบบครึ่งหนึ่งก่อนบ้างจ่ายส่วนหนึ่งบ้าง
จนมาเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คนเช่าเขาจ่ายเงินตรงเวลา
ตอนนั้นรู้สึกแปลกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมจ่ายเงินตรงเวลา

พอมาเดือนมิถุนายนก็เพิ่งรู้
ว่าเขาเนี่ยขนข้าวของออกจากคอนโดไปแล้ว
พอไปเปิดตรวจสอบห้องดูพังงะเลยค่ะ

เฟอร์นิเจอร์โซฟาอุ้ยเสียหายทั้งหมด
แล้วมันมีขยะทิ้งเกลื่อนเหมือนกับไม่เคยทำความสะอาดเลยอะ
ทีนี้มีใบเสร็จค่าไฟด้วยนะคะ
เป็นค่าไฟที่แบบค้างชำระอยู่ด้วย
รวมเป็นเงินอีกหลายพันบาทเลย
ทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหนี่นี่ให้เช่ากันเนี่ยนะ

แล้วมีการทำสัญญาให้เช่ามีการวางเงินประกัน

แต่ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากที่มาเจอสภาพห้องแบบนี้
พยายามติดต่อกับผู้เช่าทุกช่องทาง
โทรศัพท์ไปหาก็ติดต่อไม่ได้
ข้อความทางเฟซบุ๊กก็ไม่ได้
ไลน์ไปหาก็ไม่ได้
คือตอนนี้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาบล็อกตัวคุณอริยาเจ้าของห้องไปแล้ว

เพราะว่าถึงจะยึดเงินมัดจำเอาไว้ แปดพัน บาทก็ตาม
แต่ค่าไฟเนี่ยยังไม่พอจ่ายเลยค่ะ
แล้วแถมยังมีค่าข้าวของเสียหายเฟอร์นิเจอร์ต่างที่เสียหายอีก
ก็เลยตัดสินใจโพสต์รูปลงโซเชียล
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ถ้าเกิดฝั่งผู้เช่าสามีชาวอเมริกันกับภรรยาชาวไทยยังไม่ติดต่อมา
จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ทีนี้ ล่าสุดทีมข่าวของเราได้รับรายงานมาด้วยนะ
ว่าผู้เช่าติดต่อหาเจ้าของห้องแล้วค่ะ

แล้วเขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหาย
ชดใช้ให้เป็นเงินสองหมื่นบาท
แล้วก็บอกด้วยว่าแต่ไม่ได้จ่ายเงินก้อนนะ
จะขอผ่อนชำระผ่อนชำระเดือนละ หนึ่งพัน บาท
ส่วนค่าไฟเนี่ยจะขอจ่ายแค่ครึ่งเดียวก่อน
แล้วทางฝั่งเจ้าของห้องก็นัดมามาคุยมาเจรจาไหน
ตกลงกันซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าอีกฝ่ายนึงเขาก็ยังบ่ายเบี่ยงนะคะ
ยังไม่ตอบรับคำนัดของทางเจ้าของห้อง
ก็เดี๋ยวรอดูเรื่องนี้ต่อไปว่าถ้าเกิดว่ามาคุยกันแล้ว
จบลงยังไงแล้วเจ้าของห้องเขาจะยอมหรือเปล่า